คุณผู้ชมคะปืนช็อตไฟฟ้ากับมีดอะไรเจอกัน
คือพอมาเจอกันอะไรจะชนะฝั่งมีดเนี่ยนะคือของชายคุ้มคลั่งค่ะ
แล้วฝั่งปืนช็อตไฟฟ้าของตำรวจแหละชายคุ้มคลั่งคนนี้ถือมีดแบบแกว่งไปมา
แล้วก็บอกด้วยนะมึงเข้ามาดิกูฟันแหลกล่ะกูไม่สน
บอกกับตำรวจแบบนี้แล้วเจอดียังไงลองดูค่ะ
มามามา มา มาดิพี่

ใช่งัดฝาตรงนี้ค่ะแล้วก็แบบยิงปืนเข้าไปปืนช็อตไฟฟ้าเนี่ยนะ ครับ
เหตุการณ์นี้นี่คือเกิดขึ้นที่ราชบุรีค่ะคุณผู้ชม

ห้องเช่าตรงนี้อยู่ที่ตำบลเบิกไพรอำเภอบ้านโป่งเลยนะแล้วใช้เวลาอยู่ประมาณนึงเลยแหละ
ได้ยินไหมเขาก็ท้าทายคนที่อยู่ข้างในห้องเนี่ยเป็นชายคุ้มคลั่งแล้วเขาก็มีมีดที่ยืนกวัดแกว่งไปมา
เจ้าหน้าที่ก็มีอุปกรณ์รออยู่ด้านนอกค่ะโอ้ยชาวบ้านบอกว่าในบีคนที่คุ้มคลั่งเนี่ยน่ากลัวมาก
นอกจากมีมีดแล้วเขาไปเผาสิ่งของอีกอะค่ะพอตำรวจมาถึงเอาอุปกรณ์มาทั้งหมดมาระงับเหตุเนี่ยนะคะ
ในบีเขาตัวสูงตัวใหญ่เลยนะเออแล้วท้าทายตำรวจตลอดอันนี้คือตอนที่แบบงัดไอ้ตรงฝา
แล้วก็ยิงปืนช็อตไฟฟ้าสีเหลืองยิงเข้าไปนะคะ
ก่อเหตุตัวใหญ่ใช่ไหมแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยยาวกว่านะอะไรยาวกว่าล่ะ อุปกรณ์ต่างเนี่ยนะยาวกว่านะฮะ ไม้
แม้แต่ปืนช็อตไฟฟ้าก็ยิงได้ระยะไกลกว่านะ
ทีนี้คุยกับเจ้าของห้องเช่าเจ้าของห้องเช่าบอกแบบนี้
แม่ของนายบีเช่าห้องที่นี่มาสิบกว่าปีแล้วนะ
แล้วบีเนี่ยเคยบำบัดยาช่วงหลังเนี่ยบีก็เหมือนกับพูดคนเดียวอะค่ะ
แล้วก็พูดโวยวายด่าทอหนักขึ้น
ไม่รู้ว่ามาจากการที่ไม่ยอมรักษาแบบต่อเนื่องแล้วก็กลับไปใช้ยาด้วยหรือเปล่า
รวมถึงมีการจุดไฟเผาถือมีดจนคนเช่าคนอื่นนะคุณ

แล้วเขาแบบถามถามคนที่เป็นเจ้าของห้องเช่านะจะเอาไงอะ
เจ้าของห้องเช่าบอกไม่ไหวอะคงต้องขอคืนห้องเช่าแล้วแหละ

ครั้งนี้มันหนักจนคนข้างไม่ไหว
คือคือมันเราเรากลัวไฟไหม้อะ
กลัวไฟไหม้กลัวเดือดร้อนข้างห้องถือมีดด้วย
พี่น้องเอาข้าวมาก็จะฟันไล่ฟันพี่น้อง

แต่ว่าถ้าเราเราเตือนเขาก็จะ เบาหน่อย

โอ้โหเตือนแล้วจะเบาหน่อย

ถ้าเกิดว่าเขามีมีดแล้วเขาก็คลั่งแบบนี้ด้วยนะคะ
เราไปถามทางตำรวจที่สพบ้านโป่งค่ะ
ซึ่งทางตำรวจพันธุ์ตำรวจโทวีรชัย
บอกตัวในบีน่ะเขามีพฤติกรรมเสพยาจนคุ้มคลั่ง
ก็ต้องระงับเหตุด้วยการใช้ปืนช็อตไฟฟ้ายิงนี่แหละค่ะ
พอคุมตัวแล้วก็ต้องไปให้หมอฉีดยาระงับอาการ
ที่โรงพยาบาลบ้านโป่งแล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย

ถ้าเกิดเห็นคนที่มีอาการคลุ้มคลั่งต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะ
อย่าคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันจัดการเองได้
เพราะว่าดีไม่ดีเนี่ยอาจจะถูกทำร้ายแล้วก็ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ